พาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะถามคุณผู้ชมว่าถ้านึกถึงเด็กหกเดือน
คุณผู้ชมคิดว่าเด็กหกเดือนเนี่ยน่าจะทำอะไรได้บ้าง

จะยังอยู่ในช่วงพัฒนาการทางความคิด
กำลังคลานกำลังพลิกตัวกำลังแบบเรียนรู้อะเนาะ
แต่ไปดูหนูน้อยคนนี้ว่าเขาทำอะไรค่ะ

เขาเล่นสกีน้ำในทะเลสาบฟอลส์นะคะหรือว่าฟอลส์เลกในนอร์ทแคโรไลนาของสหรัฐอเมริกา
ก็มีในร็อบแอปเชอร์นักกีฬา wakeboard ซึ่งมีประสบการณ์โชกโชนก็คือคุณพ่อแหละค่ะ
พ่อเขาเก่งไงคุณพ่อเขาเลยแบบดัดแปลงแบบนี้ให้ลูกเขาได้ลองดูนะคะ
แต่คุณพ่อคุณแม่เขาก็วิ่งตามอย่างใกล้เห็นไหมไม่ได้ห่างสายตาไปไหนนะคะ
เพราะว่าบางคนก็บอกว่ามันอันตรายหรือเปล่าให้เด็กหกเดือนมาทำแบบนี้นะคะ
ด้วยการฝึกให้ลองทรงตัวบนสกีที่กำลังเคลื่อนที่ที่บ้านลองดูที่บ้านก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยก็ลองมากับน้ำแบบนี้เลยนะคะ
คือเหมือนตุ๊กตา ไม่เหมือนคนจริง

แต่ก็น้ำไม่ได้น้ำอะไรลึกอะห่างไปแบบนิดเดียว ใช้คำว่าชายหาดไหม

แต่ก็น่ารักแต่ก็น่าชอบที่คุณพ่อวิ่งนำแล้วคุณแม่วิ่ง

แต่ก็เก่งแล้วแหละก็ฝึกไว้เผื่อโตขึ้นอาจจะเป็นนักกีฬา